คุณผู้ชมคะมีเหตุคนร้ายค่ะไปจี้ชิงทองจากร้านทองนะคะ
ที่อยู่ในห้างที่นนทบุรีค่ะแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โห
มีพลเมืองดีและมีตำรวจบังเอิญเดินห้างอยู่พอดี
ก็เลยไปช่วยกันจับหนีไม่พ้นโดนจับจนได้นะคะ
นี่ค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองแห่งนี้นะคะ
ทำทีเป็นไปขอดูสร้อยคอทองคำนี่คนร้ายผู้ชายคนนี้ อืม
พอพนักงานเผลอเดี๋ยวจะกระชากทองไปแต่คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ

พยายามจะดึงทองกลับนี่ร่วงไปคนร้ายร่วงวิ่งหนี
ผู้หญิงที่เป็นลูกค้าวิ่งตาม โอ้โฮ
แล้วในห้างมีตำรวจเป็นตำรวจปคมพันธุ์ตำรวจรีประเวทค่ะ
กำลังทำธุระอยู่ในห้างพอดีโอ้โหรีบวิ่งไปช่วยจับ
พลเมืองดีช่วยจับอีก คือทุกคนช่วยกันหมด อืม
นี่พนักงานดึงทองกลับ ลูกค้าวิ่งตาม โอ้โฮ ล้มแล้วเนี่ยอืม
ตำรวจกับพลเมืองดีไปช่วยกันจับได้นะคะคนร้ายคือนายสุพรรณอายุสี่สิบ
ก็ค้นตัวเจอทองเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงมาดูลาดเหลาก่อน
แล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุก็ประสานตำรวจสภ.ปากเกร็ด
มาควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายตำรวจที่ทำธุระอยู่ในห้างพอดีแล้วช่วยจับเนี่ย
พันธุ์ตำรวจรีประเวทแสงพรมนะคะสารวัตรกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม คุณผู้ชมคะดูต่อมันมีอีกที่หนึ่ง
ที่อุบลราชธานี นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้
ผู้ชายผอมคนนี้ค่ะ สูงหน่อยใส่ชุดดำ ครับ
ไม่ใส่รองเท้าใส่หน้ากากอนามัยนะเดินเข้ามาร้านทองเยาวราชที่วาริน
ชำราบอุบลราชธานีช่วงเที่ยงกว่าๆวันนี้ค่ะ ก็คือเป็นเวลาตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
แป๊บเดียวอะ คนร้ายใช้เวลาแป๊บเดียว ก่อเหตุชิงสร้อยข้อมือทองคำ อืม ครับ
น้ำหนักห้าบาทนี่นี่ ไปแล้วค่ะไปแล้วหนีไป โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ทองคำห้าบาทนี่โอ้โหเป็นแสนกว่านะแสนห้าได้นะคะเจ้าของร้านค่ะ
นางสาวจิดานันอายุสี่สิบห้าแจ้งตำรวจทันที
ตำรวจสพวรินชำราบกระจายกำลังค้นหาคนร้ายสุดท้ายเจอตัวชายต้องสงสัย
นายวัญชัยทองแรงอายุยี่สิบเก้ากึ่งเดินกึ่งวิ่งอยู่กลางซอย
ควบคุมตัวค้นกระเป๋ากางเกงอ้าวเจอของกลาง
สร้อยข้อมือทองคำที่เพิ่งโอ้โหไปก่อเหตุมาจากร้านทองค่ะ
พอควบคุมตัวได้นะคะตำรวจนำตัวไปทำแผนที่ร้านค่ะ
ตัวนางสาวจิดานันเจ้าของร้านก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุอยู่ที่ร้าน

มันเป็นเวลาเดียวกันกับนายวัญชัยผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาในร้าน
ทำทีขอดูสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักห้าบาท
นายวัญชัยคว้าสร้อยวิ่งไปเลยโอ้โห
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจกันตำรวจตามจับได้เร็วมากค่ะ

สุดท้ายนายวัญชัยผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่า
ผมดูข่าวในทีวี ผมเห็นว่ามันง่ายดีไอ้ชิงทองจากร้านทองมันง่ายดี

ปกติแล้วมันก็โดนจับกันเกือบทุกรายนะฮะ
คือดูข่าวสั้นดูไม่จบใช่ไหมว่าโดนจับตลอดอะ
คนที่ก่อเหตุแบบโอ้โหชิงทองจากร้านทองอะ
บอกดูข่าวค่ะเลยเรียนแบบค่ะเห็นว่าได้ง่ายดีอยากได้เงินมาใช้
เป็นหยังคือได้มาก่อเหตุจั่งซี้ ก็เพิ่งเห็นใน
ไปทั่วเลยครับวันนี้ไปได้ไปเฮ็ดนี่แหละครับ อืม
เคยก่อเหตุจังสีมากวะเคยติดคุกติดคดีปะ
ก็เดี๋ยวก่อนชิงทรัพย์ครับผม

เคยก่อเหตุมาแล้วด้วยค่ะนายวัญชัยอายุยี่สิบเก้านะคะตอนนี้
แต่พอไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังตอนที่นายวัญชัยอายุ
เคยก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์เคยติดคุกมาแล้ว
พ้นโทษออกมามาทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
อุบลราชธานีแล้วก็วิ่งราวทรัพย์อีก
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็ถูกจับอีก
ติดคุกไปอีกสองปีแปดเดือน
ออกมาจากคุกไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
แล้วกลายเป็นว่ามาเสพยาบ้าติดยาบ้า
นี่คือการก่อเหตุครั้งที่สามแล้วนะคะ
สุดท้ายก็โดนจับแล้วก็ต้องติดคุกอีกรอบหนึ่ง
ครั้งที่สามเลย ครั้งที่สามค่ะ
จริงถ้าเกิดว่าดูข่าวเนี่ยจริงข่าวดี
ที่มีคนเขาทำอาชีพสุจริตแล้วเขารวยก็มีนะฮะ
เลียนแบบแบบนั้นจะดีกว่า และจะ ไม่มาจบแบบนี้ด้วยนะครับ ค่ะ